เรื่องราวกรณีบ้านติดกันเพื่อนบ้านกันแล้วปลูกต้นไม้กิ่งไม้ไปล้ำบ้านกันเนี่ย
อันนี้มันเคยมี นะแต่ที่เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์เนี่ยโอ้โห นี่คือญาติพี่น้องกันนะ ค่ะ
บ้านอยู่ติดกันที่ติดกันปลูกต้นกระท้อนไว้ต้นหนึ่งกิ่งมันล้ำกัน
ไปตัดกันถึงขั้นทำร้ายกันจนบาดเจ็บคือชุนละมุนเลยอะ
ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นเนี่ยฮะกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งที่บุรีรำนะครับ
จับภาพเหตุการณ์ชายหญิงคู่หนึ่งทะเลาะวิวาสกับผู้ชายสวมเสื้อกล้ามสีขาวที่อยู่ข้างบ้านนะ
ก็ถูกชาย เสื้อสีเขียวใช้เลื่อยธนูฟาดแล้วก็สับเข้าไป ชุลมุนกันฮะชาวบงชาวบ้านอีก สามสี่ คนก็วิ่งเข้ามาห้ามปรามกันมีคนเจ็บนะครับ
เมื่อวานนี้ครับเป็นบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตะบนปราศาสตร์

ก่อนเกิดเหตุนางสาวสายฝนอายุสามสิบหกเป็นลูกสาวของป้า
เลื่อยธนูกับมีดพระมาตัด กิ่งต้นกระท้อน
ที่จตุพรเนี่ยเขาปลูกเอาไว้หน้าบ้าน สายฝนลูกสาวของป้ามาตัด
เพราะว่ากิ่งเนี่ยมันยื่นออกไปในที่ดินของสายฝน
แต่จตุพรเขาเห็นว่าไม่ได้บอกกันล่วงหน้า

ก็เลยเดินเข้าไปว่าว่าไม่ให้ตัด
แม้ว่ามันจะล้ำไปที่ที่ดินของเขา
แต่บอกว่าอย่าตัดแล้วก็เถียงกัน
อยู่นางสาวสายฝนก็เข้ามาผลักจตุพร

ถึงขั้นชกต่อยกันอย่างอุตลุดอยู่พักใหญ่
เลื่อยเนี่ยมันหลุดออกจากมือของนางสาวสายฝน
หลังจากนั้นนายสมโชคที่เป็นสามีของนางสาวสายฝน

แล้วนายจตุพรบอกว่าทั้งคู่ก็คือนางสาวสายฝนกับสามี
ก็มารุมทำร้ายเขา เขาก็พยายามป้องกันตัวเอง
แต่ก็ถูกใบเลื่อยบาดนะเข้าที่ซี่โครงเข้าที่หลังหู
คนที่เห็นวิ่งถือจอบมาเนี่ยคือน้าชายของจตุพร
ชื่อนายถาวรอายุสี่สิบเก้ากำลังใช้จอบขุดตะไคร้อยู่
ได้ยินเสียงก็วิ่งถือจอบมาจะมาช่วยห้าม
จะมาช่วยเหลือนายจตุพรแต่นายถาวรเสียหลักล้มฮะ
ตอนที่ถือจอบวิ่งมาก็เลยถูกนายสมโชค
สามีของนางสาวสายฝนที่ถือเลื่อยอยู่
เอาเลื่อยมาสับมาฟาดเข้าที่ศีรษะกับตามร่างกาย
จนบาดเจ็บเลือดไหลทั่วตัว แล้วแม่ของนายจตุพร
กับญาติญาติก็เข้ามาหย่าศึกสายเลือดในครั้งนี้
ทางด้านในถาวรคนเจ็บบอกว่าตอนเกิดเหตุ

หลานชายกับหลานสาวทะเลาะกันตกใจ
วิ่งถือจอบเข้าไปแล้วทีเนี้ยเพื่อเอาไปกันก่อนนะ

โอ้โหแล้วใบเลื่อยนะบาดไหล่บาดขาสองข้างเลยนะ
หลังเกิดเหตุหลานสาวกับหลานเขยไม่มาขอโทษด้วยค่ะ
ก็เลยไปแจ้งความสพบ้านกรวดเพื่อให้ดำเนินคดี
ถึงจะเป็นหลานเขาบอกเขาก็เอาเรื่องนะดำเนินคดีนะคะ
พอดีผมก็ขุดเอาตะไคร้อยู่ด้านหลังบ้านครับ
เห็นเหตุการณ์ก็ตั้งใจจะวิ่งไปแยกหรือไปทำอะไรสักอย่างให้เขาเลิกกันนะครับ
คิดอะไรไม่ทันครับ วิ่งไปก็ไป ไปล้มถือจอบล้มอยู่ต่อหน้าเขานั่นแหละครับ
คงจะนึกว่าผมไปช่วยเขาก็เลย ลงมือทำร้ายผมครับ
นักข่าวของเราก็เลยไปถามข้อเท็จจริงจากนางสาวสายฝน ก็ไม่อยู่บ้านค่ะ
มีแค่นางจวนแม่ของนางสาวสายฝนอยู่บ้านแล้วก็บอกว่าลูกสาวเล่าให้ฟัง
ว่าวันเกิดเหตุไปตัดกิ่งกระท้อนที่ยื่นขวางทางเข้าออกบ้าน
เพราะว่าจะให้รถขนดินมาถมที่ก็ยอมรับว่าไม่ได้บอกนายจตุพร
ก็คิดว่าเป็นญาติพี่น้องกันไงก็เรื่องเล็กน้อยก็เลยไม่ได้บอก
แต่ว่าอีกฝ่ายเข้ามาต่อว่าด้วยความโมโหลูกสาวผลักอกนายจตุพร
ทีนี้ล่ะค่ะโอ้โหชุลมุนชุลเกกันเลยทีเดียว
อีกฝ่ายมากล่าวหาว่าลูกสาวกับลูกเขยไปรุมทำร้ายอะ
แม่ของนางสาวสายฝนบอกว่าไม่จริงนะคะ อีกฝ่ายมีเยอะกว่าด้วยซ้ำครับ
เห็น น้องชายนะมาจากโน่น ถือจอบยกมาอย่างเงี้ย
ลูก สาวหรือลูกเขยก็ไม่รู้มันมันวิ่งมารับลูกเขยก็วิ่งมารับแทนลูกสาว
สาวกำลังจะสู้กันอยู่แต่ไม่รู้เขาจะฟันใครเราก็ไม่รู้เนอะ
เขาเล่าให้เราฟังอย่างนี้นะ ก็เลยถูกแขนลูกเขย
ทีนี้เขาก็ลุมมาหมดทุกคนเลยสี่ห้าคนเขาก็ลุมเอาลูกเขยหมด
อ่าก็สองฝ่ายเขาบอกเขายังไม่ได้คุยกันเลยนะ
ใช่ค่ะยังไม่ได้ปรับความเข้าใจอะไรกันเลย
แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ก็เป็นหลักฐานได้ว่าใครทำอะไรยังไงบ้าง อืมนะคะ